แต่ทีนี้คราวนี้มาดูเรื่องน้ำเมากับน้ำมันกันก่อนคือสองเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันเพราะอะไรรู้ไหม
จุดเริ่มต้นมาจากน้ำเมาดื่มเหล้าแล้วก็เมากันค่ะ
สามีภรรยาก็ทะเลาะกันไปไปมามาไปหยิบน้ำมันเอามาราด
แล้วจุดไฟเผาอุ้ยชาวบ้านเขาแตกตื่นเลยเดี๋ยวดูสภาพที่ไฟไหม้เมื่อคืนหน่อยค่ะ พวกนี้อยู่กันดีๆไม่เป็น เผาวงเผาบ้านปัญญาอ่อน
นี่คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมเพื่อนบ้านเนี่ย
จากน้ำเมาไปถึงน้ำมัน ตอนท้ายก็ต้องใช้น้ำเปล่า ใช่
เอามาดับ ดับไม่ได้แล้วเนี่ยฮะ ใช่ค่ะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันเลยนะคะเพราะว่าเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุไฟไหม้บ้าน
เป็นบ้านไม่มีเลขที่อยู่ที่หมู่สองตำบลหนองตำลึงที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
สภาพบ้านเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวปลูกเหมือนเป็นเพลิงพักแล้วก็มีรั้วค่ะ
แล้วดูสิไฟโหมไหม้แบบแรงมากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เอาน้ำมาฉีดดับใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง
ถึงจะดับไฟได้แต่ดูสิคะพอดับแล้วเป็นยังไงมันก็เสียหายทั้งหลังค่ะ
จากการสอบถามเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะแหม่ยังพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย
นายสมหมายวีนาอายุห้าสิบสามปีเมาอยู่เลยค่ะยังไม่ส่างนายสมหมายเนี่ยนะก็โทษภรรยา
เมียผมนางรานีเนี่ยเป็นคนเผาเพราะว่าเขามีอาการทางประสาท
อันนี้ผัวโทษเมีย อะพอไปถามทางภรรยานางราณีสมสิริวัฒนาอายุ สี่สิบสาม ปี ก็เมาเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ตอบมาฉันไม่ได้เผาผัวฉันนั่นแหละที่เป็นคนเอาน้ำมันมาเผาเอาน้ำมันมาราดแล้วจุดไฟเผานะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นติดยาหรือเปล่าไม่รู้ พอมาถึงจุดเลยนะไอ้ ตายไปเลยน้ำมันเบนซิน
เผาทำไมครับเผาทำไม ผมไม่ได้จุดไฟครับ ทำไมถึงจุดฮะ
ผมไม่ได้จุดครับ ไม่ได้จุด ครับ เอา

เลยใช่ไหมอ่าแล้วไฟไหม้ได้ไงฮะ

โบ้ยกันไปโบ้ยกันมาภรรยาบอกว่าไม่รู้สามีประสาทหรือเปล่า
ไม่รู้บ้าหรือเปล่าแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้คือตัวเองอะ
ไม่ได้จุดไฟแต่โทษอีกคนนึงทีนี้เมื่อเช้านี้ค่ะ
นักข่าวของเราผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดชนบุรี
คุณนัทพัฒน์ศรีสุวรรณก็ลงพื้นที่
ไปในจุดที่เกิดเหตุแล้วสภาพบ้านอะ
คุณผู้ชมดูสิคือมันไม่เหลืออะไรอะ
มันกลายเป็นเศษซากแบบนี้ค่ะคุยกับเจ้าของบ้าน
ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือไปคุยกับสามีเนี่ยนะ
ตัวฝั่งสามีเนี่ยก็ยืนยันจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลย
ไฟไหม้ไหม้ได้ยังไงแต่ตอนเช้าเนี่ย
ได้สติกว่าเมื่อคืนแล้วนะคะลองฟังที่คุยกันกับนักข่าวค่ะ
ก็ตอนไหม้ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นทะเลาะกันอยู่
แต่ตอนไหม้ผมไม่รู้ครับ คือสรุปก็ไม่รู้ว่าไหม้
เกิดไหม้เพราะอะไรเนาะ เสียใจไหมครับ ครับผม
ใช่ใช่ครับ แต่ตอนนี้ยังยังยังอยู่ด้วยกันอยู่เนอะยัง
อันนี้พูดรู้เรื่องขึ้นกว่าตอนที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าสาเหตุของไฟไหม้มันเกิดจากอะไร
นักข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านสายหน้าเลยค่ะ
พอพูดถึงผัวเมียคู่นี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเมาทุกวัน
เมาทีเนี่ยนะทะเลาะกันตีกันทุกวันแต่ไอ้รอบนี้หนักหน่อยเมื่อคืนนี้ถึงขั้นจุดไฟเผาบ้านเลยแล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างโบยกันไปโบยกันมาทีนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำตัวไปสอบนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วใครคือคนราดน้ำมันใครคือคนจุดไฟเผาบ้าน
จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ